ฐานต่างไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อที่จะให้ข้อที่จริงเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
คุณผู้ชมคะอยากให้มาดูคลิปนี้พร้อมกัน
อยากจะบอกทุกท่านว่าคลิปนี้เป็นหลักฐานใหม่
ออกมาจากภาพวงจรปิดที่ดูคล้ายกับว่า
ดูคล้ายนะคะคล้ายกับว่าแตงโมกระโดดหนี
อะไรบางอย่างจากเรือลงไปในน้ำดูพร้อมกันค่ะ
เอาล่ะภาพเรือนลางแต่ว่าในความเรือนลางนั้น อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า

สีขาวนะฮะที่ผุดขึ้นมาจากน้ำเนี่ยนะฮะ
ค่ะและเป็นคลิปวงจรปิดมุมใหม่นะคะ
ที่คลิปนี้เพิ่งถูกนำมาแชร์ลงในโซเชียล
มันใช่ใช่ไหม

ภาพอาจจะความเรือนลางนั้นอาจจะชัดกว่าจอทีวี

ในภาพเป็นวงจรปิดตอนกลางคืนที่ชาวเน็ตสันนิษฐาน

น่าจะเป็นเรือเรือลำเกิดเหตุ
คืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุนั่นแหละ
เรือลำนี้แล่นผ่านท่าเรือเทเวศ
และในจังหวะหนึ่งจะเห็นภาพของคนสวมชุดสีขาวกระโดดลงน้ำ
กระโดดจริงนะคุณผู้ชม
จังหวะเมื่อกี้เหมือนถีบตัวออกจากเรือนะ

ชาวโซเชียลวิเคราะห์จากภาพนี้นะคะ
ว่าเหมือนแตงโมกระโดดหนีอะไรบางอย่าง

บางคนตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้สองข้อคือ
ไม่กระโดดหนีก็ โดด โดนโยนลงน้ำอะนะคะ
เพราะว่าสังเกตเหมือนอะไรสักอย่างกระตุกข้างเรือ
นี่ชาวโซเชียลเขาเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ
อันนี้เป็นคลิปหลักฐานใหม่ล่าสุดที่เพิ่งแชร์กันในวันนี้นะคะ
ซึ่งหากเรื่องจริงเป็นไปตามภาพที่เราเห็น
การเสียชีวิตของคุณแตงโมอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ
อย่างที่หลายคนอยากให้เป็นหรือเปล่า

แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยอยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบ
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคืออะไรอะ
ต้องบอกว่าที่ใช้คำว่าคลิปหลักฐาน

ยังไม่ใช่คลิปหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอามาเปิดเผย
แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างตำรวจต้องดูฮะ
เผื่อไว้เอาไว้ไปอยู่ในสำนวนคดีได้